ไปจังหวัดสมุทรปราการนะครับอย่างที่ผมโปรยเอาไว้นะฮะ
คนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปในห้องของสาวประเภท
สองตอนแรกทำทีจะชิงทรัพย์เปลี่ยนใจ
จะขอมีอะไรด้วยอ้าวสาวประเภทสองไหวพลิบดีมาก
คนร้ายบอกโอเคมาถึงขั้นนี้แล้วยอม
เดี๋ยวขอหาถุงยางอนามัยแป๊บได้ไหม
จังหวะนี้แหละตายใจ
สาวประเภทสองคนนี้หนีรอดออกมาได้ฮะ
ตำรวจสพบางพลีนะครับไปที่จุดเกิดเหตุ
แถวถนนเทพารักษ์นะครับ
ที่บางฉลงนะฮะที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นสาวประเภทสองอายุยี่สิบสามปี
นั่งรอให้การกับตำรวจบอกว่าโอ้โหนี่เจ็บที่ข้อเท้าขวาเนี่ยนะฮะ
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าเธอเช่าห้องอยู่ชั้นสอง
เมื่อคืนตีสามกำลังหลับสบายเลยจู่
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีนะครับ
พุ่งเข้ามาคล่อมร่างเธอเอามีดจี้
เสียงดังนะเอาของมีค่ามาให้หมด
นี่คือภาพจำลองเหตุการณ์นะฮะ
ถ้าไม่ให้เดี๋ยวจะเรียกเพื่อนขึ้นมาอีกนะ

ร้อยแล้วก็เอามือถือให้กับคนร้ายไป

ถามเธอสาวสองใช่ไหมเนี่ย

อย่างนั้นฉันขอมีอะไรด้วย

ก็พยายามตั้งสติบอกพี่พี่ใจเย็น

หนูขอหาถุงยางอนามัยก่อนได้ไหม
เดี๋ยวติดโรคนะพี่นะนะพี่นะ

แล้วไปร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
จังหวะรีบวิ่งลงบันไดตกบันได

พอกลับเข้าห้องมาก็พบว่าคนร้าย

แกล้งพูดว่าเนี่ยเออไม่มีถุงยางไม่มีอะไรไม่มีเจลหล่อลื่นอะไรอย่างนี้หรอทำเป็นแบบแกล้งลุกขึ้นมาหาโดยการหยิบโทรศัพท์แล้วก็เปิดไฟฉายอะค่ะทำเป็นหาของนู่นนี่นั่นระหว่างนั้นหนูก็หันไฟฉายไปทางมันหนูก็เลยพอจำรูปร่างลักษณะมันได้ว่ามันเป็นยังไง ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรงระเบียงทางเดินหน้าห้องนะครับไม่พบความผิดปกตินะครับ
คาดว่าคนร้ายนะครับน่าจะปีนขึ้นมาทางระเบียงหลัง
นี่แหละแล้วงัดประตูเข้ามาเดี๋ยวตำรวจจะส่งส่งชุดสืบสวนนะครับเร่ง
ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ โอ้โหไหวพริบจริงๆนะคะทำให้รอดมาได้แต่ก็ไม่ปลอดภัยนะคะไม่รู้จะกลับมาอีกเมื่อไหร่ค่ะ